การเมืองในวันนี้แม้จะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์

เหลี่ยมการเมืองเองการเดินเกมของก้าวไกล
ก็ไปแถบภาคตะวันออกไปขอบคุณพี่น้องประชาชน
ในการเดินเกมการเมืองของเพื่อไทยก็เดี๋ยวเชิญแต่ละพักมาหารือกัน
คุณทิมพิธาริมเจริญรัฐครับวันนี้ไปที่จันทบุรี
หลังจากเมื่อวานนี้ไปขอบคุณพี่น้องชาวชนบุรี

ขอบคุณประชาชนอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีครับ

ตั้งใจจะทำงานต่อและลงพื้นที่ช่วยสอสอ

เพราะว่าจันทบุรีสามเขตนี่ก้าวไกล

ส่วนที่พักเพื่อไทยเขาเชิญพลังประชารัฐ
และพักรวมไทยสร้างชาติมาหารือ
เมื่อวานนี้รวมไทยสร้างชาติมาแล้ว

วันนี้พลังประชารัฐจะมาประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ

เพราะก้าวไกลคุณพิธาก็เคยประกาศ
อยู่โต้งว่ามีลุงไม่มีเรา

แต่โอเครวมไทยสร้างชาติ

ค่ะ พลังประชารัฐยังมีลุงป้อมแล้วจะยังไง

ลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมาหารือก็ถือ

เดี๋ยวรอให้เพื่อไทยเขากลับมาสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเท่าที่ทราบเป็นการเชิญมาหารือมาพูดคุย
ไม่ได้เชิญมาเพื่อตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวรอให้ทางเพื่อไทยเขาชี้แจงก่อน
ยังคงเชื่อใจและเชื่อมั่นพักเพื่อไทย
ส่วนการพูดคุยกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
กลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ถูกมองได้ว่า
ก้าวไกลกำลังจะถูกผลักออกไปจากวงตั้งรัฐบาลหรือไม่นั้น
คุณพิธาบอกว่าตอนนี้เป็นแค่การพูดคุยนะ
ยืนยันว่าก้าวไกลเองนั้นยังคงเชื่อมั่น
เชื่อมั่นและเชื่อใจพรรคเพื่อไทยครับ ตอนนี้ผมว่าผมต้องรอทาง พรรคเพื่อไทยนะครับกลับมา
คุยกับวงแปดพรรคอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวานก็ลงพื้นที่ด้วยกันก็ไม่มีโอกาสได้ตามข่าวแต่เท่าที่ฟังนี่ก็คือเป็นการเชิญแล้วแต่ละพรรคก็มีความคิดเห็นของแต่ละพรรคต้องรอพรรคเพื่อไทยเองนะครับเป็นคนที่กล่าวออก
กลับเข้ามาชี้แจงในวงเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็รอพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว

ก็ถามต่อแล้วถ้าสมมุติว่ามีการเชิญมาร่วมรัฐบาลจริงๆล่ะ

คุณพิธาก็บอกว่าก็ยืนยันว่าก้าวไกลคงอยู่ด้วยไม่ได้นะครับ
ส่วนเรื่องการถอยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หากที่ประชุม แปด พรรคร่วมเห็นตรงกัน

ถอยตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนื้อหารายละเอียดเป็นอย่างไร
ตอนนี้คือให้เกียรติพักเพื่อไทยเพราะว่าก็ประกาศไปแล้วว่า
ก้าวไกลจะถอยและเปิดทางให้เพื่อไทย
เป็นแก่นำในการตั้งรัฐบาลไปรวบรวมเสียงสส.
เพื่อให้โหวตนายกได้และจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย
อันนี้ต้องรู้อีกครั้งว่าบทสรุปนั้น ได้อะไรกลับมาบ้าง
ตรงตามที่สวเคยอภิปรายในการประชุมรัฐสภาหรือเปล่า
ส่วนที่พักเพื่อไทยได้เชิญภูมิใจไทย
ชาติพัฒนากล้าและรวมไทยสร้างชาติ
เมื่อวานนี้สามพักนี้เขามาหารือกันแล้ว
หาลือเสร็จทุกพักก็จะมากินมิ้นช็อกกัน

นักข่าวก็ถามว่าแบบนี้เหมือนกับเป็นการถูกบีบไหม

คุณพิธาบอกว่าถ้าแปดพักร่วมยังจับมือกันแน่น
ใครก็มาบีบเราไม่ได้
ถ้าเราหนักแน่นและมั่นคงในหลักการ
แล้วก็ย้ำปิดท้ายว่ายังเชื่อใจเพื่อไทย

และใช้ทุกวิถีทางเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้

ที่คุณพิธาลงพื้นที่จันทบุรีในวันนี้นะครับ
ค่ะเอาคุณผู้ชมคะแล้วทางนี้